สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ใครมีหน้าที่อะไรก็ต้องแก้ปัญหานั้นไปด้วยความรับผิดชอบ
อย่าหนีปัญหาครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้เสมอ
แต่อย่าไปทำให้เรื่องเรื่องหนึ่งมาทำลายภาพส่วนรวมของบ้านเมือง
ผมคิดว่าคนอีกหกสิบเจ็ดล้านคนเขาก็เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมือง
ผมก็อยากขอร้องสมาชิกสภาว่าให้เป็นหลักของบ้านเมืองไว้
เหตุการณ์เกิดอะไรก็ตามเนี่ยในในในฐานะฝ่าย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ต้องเป็นหลักไว้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมติดตามเอาในสภาก่อนนะคะ
ในสภาตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากทวิตเตอร์ของทางไอลอว์นะคะ
ซึ่งเป็นคนที่รวบรวมรายชื่อของภาคประชาชนนะคะ
เพื่อที่จะยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลเข้าไป
ก็เท่ากับว่าเนื้อหาที่อยู่ในทวิตเตอร์ของไอลอว์เนี่ย
เป็นการบอกแล้วนะคะว่าร่างที่เราอาจจะเรียกว่าร่างไอลอ
หรือร่างประชาชนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือไม่ผ่านเข้าไป
เพื่อที่จะไปคุยกันในวาระสองก็คือไม่ผ่านการรับหลักการเข้าไปนะคะ
ทีนี้ในส่วนของสภายังคงนับต่อนะคะยังคงนับต่อไปเรื่อยนะคะ
จนจบว่าตกลงแล้วเนี่ยแต่ละร่างเนี่ยผ่านไม่ผ่านกี่ร่างนะคะ
ณตอนนี้เราจะคุยกับสายแรกก่อนเลยเพราะว่าเป็นคนที่มองว่า
ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนการแก้ไขรัฐธรรมนูลก็ดูจะมีความอันตรายต่อระบอบการปกครองในประเทศไทยทั้งนั้นนะคะ
เราจะคุยสายแรกกันกับแกนนำกลุ่มไทยพักดีนะคะ
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมค่ะคุณหมอวรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
คุณหมอวรงคะถ้าสมมติเราเอาโจทย์จากตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือร่างร่างภาคประชาชนหรือเราเรียกว่าว่าร่างไอลอก็แล้วแต่เนี่ยก็คือไม่ไม่เข้าสภาเป็นวาระสองคือไม่ผ่านรับหลักการเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือแต่กลุ่มไทยพักดีหรือว่าคุณหมอเองก็ยังจะเดินหน้าในการยื่นเพื่อตรวจสอบร่างอื่นๆในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับขณะนี้เรายื่นแล้วนะฮะเรายื่นเมื่อวานที่สำนักงานอายการสูงสุด
ตามสิทธิของรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า เรายื่น เรายื่นผ่านอัยการสูงสุดเรียบร้อยแล้วครับ ค่ะค่ะ
ค่ะซึ่งอย่างอย่างที่จุดยืนออกมาก็คือคุณหมอไม่เห็นคุณหมอและกลุ่มไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยถูกไหมคะ
คือเรามองว่าการแก้ไขรายมาตราเราโอเคเราพูดซ้ำหลายรอบว่าอะไรที่เป็นปัญหาในการบริหารประเทศเนี่ยแก้ไขได้
หลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะคือสมมุติไม่เอารอบนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะมีการยื่นรอบอื่นในสภา
ในการแก้ไขรัฐมนูลโดยเฉพาะการแก้สองห้า
คือยังไงกลุ่มไทยพักดีก็จะไม่เห็นด้วยเลยถูกต้องไหมคะ
เรายืนยันว่าเราไม่เห็นด้วยกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เห็นด้วยเหตุผลเรามีนะฮะ
เท่าที่ได้อ่านและวิเคราะห์แล้วมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนสูงมาก
และเราก็เชื่อว่าผู้ที่ต้องการที่จะร่างใหม่ทั้งฉบับ
ด้วยการตั้งสสรเนี่ย ต้องการร่างเพื่อประโยชน์ของนักการเมือง

ดังนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาของประชาชน
คุณสามารถเสนอเป็นรายมาตราแก้ไขได้ครับ
ผ่านการรับหลักการเข้าไปเนี่ยคืออันนี้ถือว่าถือว่า ถือว่าสบายใจ
ไปได้อย่างน้อยก็เปราะหนึ่งแล้วไหมคุณหมอ

เพราะเราไม่เห็นประโยชน์ใดจริง
ที่คุณจะมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ทีนี้ในส่วนของประเด็นถัดไปของทางกลุ่มไทยพักดีค่ะ
จะมีเรื่องเคลื่อนไหวแบบไหนต่อไปอีกคะ
คือคือเราชี้ให้เห็นผมอยากให้คุณคุณจอมขวัญนิดหนึ่งนะฮะว่า
ทำไมเราถึงอยากจะคัดค้านทั้งสาม ร่าง เชิญค่ะ ค่ะ

คือเรายืนยันว่ารัฐมนุนฉบับนี้

เพราะถ้าเราไปแก้ไขไปสู่แบบระบบเก่า

มันก็จะเจอนักการเมืองหน้าเก่า

และจุดที่สำคัญที่สุดที่เรากังวลคือ
การที่เขาต้องการให้มีการแก้ไข
ผมเชื่อว่าจะให้สวมาจากการเลือกตั้งตามจังหวัดต่าง
เราก็จะได้สวที่มาจากฐานเสียงสอสอ
หรือสวที่มาจากฐานเสียงพรรคการเมือง
สุดท้ายสวก็ถูกครอบงำจากภาคการเมือง
มันจึงนำไปสู่เผด็จการรัฐสภาแบบที่เคยเกิดในอดีต

สวเนี่ยจะถูกเลือกตั้งจากประชาชนจากกลุ่มอาชีพ
ซึ่งแบ่งเป็นเป็นสิบกลุ่มอาชีพ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่พักการเมืองจะมาครอบงำ
อันนี้มันน่ามันน่าสนใจมากที่ระบบการปฏิรูปการเมืองมันกำลังทำงาน
ในส่วนเรื่องการปราบโกงไม่ต้องพูดถึงสังคมรับรู้

สอสอไม่มีงบสอสอแม้แต่สลึงเดียว
เท่ากับเราประหยัดภาษีของประชาชนไปไม่น้อยกว่า สามถึงสี่หมื่นล้านบาท
แบบเห็นเห็นแบบจับต้องได้นะฮะ

จังหวัดไหนไม่เลือกไม่ได้รับงบประมาณ
รัฐมนุนฉบับนี้มันจัดการเรื่องพวกนี้เรียบร้อยแล้ว

นี่ตบหมดเลยเป็นนายทุนพรรคทั้งนั้นส่วนใหญ่นะ

นายทุนพรรคเลยไม่ happy เพราะนอกจากว่านายทุนพรรคสอบตกแล้ว
จุดที่สำคัญที่สุดคือนายทุนพักหลังจากที่ระบบมันทำงานนะ
ในทุนพรรคไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ
นี่คืออำนาจของประชาชนที่เพิ่มขึ้น เรายังไม่ต้องพูดถึงความหมิ่นเหม่เรื่องเรื่องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ค่ะ
ผ่านการแก้ไขรัฐมนุนนะอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเราพูดถึงแค่ประโยชน์
ผมถึงบอกว่าเราวิเคราะห์แล้วประชาชนได้ประโยชน์สูงมาก
การที่พรรคการเมือง รวมทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลต้องการจะแก้มันเป็นประโยชน์นักการเมืองทั้งสิ้น

คุณหมอหลังจากนี้นะคะเอาประเด็นเรื่องของรัฐธรรมนูลก่อนนะคะ
ถ้าเป็นประเด็นเรื่องของรัฐธรรมนูลเนี่ยทางกลุ่มไทยพักดีจะมีการเคลื่อนไหวลักษณะไหนต่อไปคะ
ผมเรียนไปแล้วว่าเรายื่นผ่านอายการสูงสุดตามมาตรา
สี่สิบเก้า ซึ่งขณะ นี้เราก็จะรอสิบห้าวัน อะก็ ก็คือ
สิบห้าวันนะฮะ คือรอกลไกไปถึงศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะคือจะไม่จะจะไม่มีการออกมารณรงค์หรือออกมาพูดหรือออกมาอะไรอีกใช่ไหมคะ

การลนลงผมต้องย้ำว่า
เราเน้นที่ให้ความรู้ประชาชน

คุณหมอแล้วนอกเหนือจากการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยนะคะ

มีการเคลื่อนไหวแสดงออกทางการเมืองแบบไหนอีกไหมคะ
คือตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของรัฐมนูล

คือเราปกป้องสถาบันมาตลอดอยู่แล้ว

ณขณะนี้การลบล้างสถาบัน

ผมชี้ให้ให้ให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะว่า

เรื่องแรกคือการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
ผ่านการปลุกระดมประชาชน

อันนี้คือเรื่องแรกที่เรากังวล

ผ่านการร่างรัฐธรรมนูญฉ

กันครับ คุณ
อย่างอย่างกรณีเรื่องของการชุมนุมเนี่ยนะคะใน
ในช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าการเผชิญหน้ากันของกลุ่มผู้ชุมนุมรา

กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งใส่เสื้อเหลือง

ประเมินสถานการณ์บรรยากาศนอกสภาหน่อยได้ไหมคะ
หลังจากนี้คุณหมอคิดว่ามันจะเกิดลักษณะแบบไหนขึ้นบ้างคะ

ถ้าอะไรที่เป็นสิ่งที่ไทยพักดีคุมได้นะ
ผมยืนยันว่าเราไม่มีแนวคิด

เพราะเรายืนยันแล้วว่า
เรานัดหมายมวลชนเก้าโมงเช้า
แล้วก็เสร็จแล้วจะต้องเอาข้อมูลเนี่ยไป

มวลชนจบละ แต่ตอนที่เรา
อยู่สำนักงานอายการสูงสุดมีมี

มาถึงตอน ก็ใกล้ๆบ่ายละ อืม

คนที่เป็นแกนนำที่ปราศัย

แต่เราก็ย้ำกับเขานะว่า
ทุกอย่างให้จบตอนบ่ายสองและเป็นที่
เข้าใจตรงกันนะมวลชนที่อยู่
รอเพื่อเอารถมารับกลับบ้าน

รอเพื่อปะทะเป็นมวลชนต่างจังหวัด
เพื่อรอรถรับกลับบ้าน
แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ย
กลุ่มที่เรารวมตัวกันเราอยู่นอกเขตพื้นที่

ที่บางคนกล่าวหาพวกเราแต่อีก

กันมาก และตอนหลังเลยมีการเอารั้ว
กั้นคนเสื้อเหลืองกับมวลชนอีกชุดหนึ่งก็

จากกัน และมีการยั่วยุ
กิดขึ้นเรามีหลักฐานยืนยันว่า

คือกลุ่มกลุ่มคนที่รอรถมารับกลับในช่วง
ตึกเนี่ยนะคะเป็นเป็นกลุ่มไทยพักดีไหม

ทั้งหมดแต่เราถือว่าเป็นมวลชน

มากนะฮะ ค่ะคุณหมอจนถึงตอนนี้
หมอพอทราบไหมคะว่าว่าท่านไหน

เห็นเขาพูดถึงรถสิบเอ็ดคัน

ผมเรียนตรงตรงไทยพักดีเป็น

เพียงแต่ว่ามีประชาชนหัวใจ
ตรงกัน ที่เราจะช่วยกันปกป้องสถาบัน

ฉบับนี้ และคนที่มาเนี่ยเรา
ก็ไม่รู้ใครเป็นใครแต่หลังจากที่มาแล้ว
เราพอถามทราบได้ว่าเช่น

เช่น ปากน้ำสมุทรปราการ นนทบุรี นครปฐมและธนบุรี

แต่ใครเป็นใครที่ผมเรียนตรงว่าเราไม่รู้
แต่เราก็ถือว่าเมื่อทุกคนมาแล้วเนี่ยพวกเราต้องดูแล
คุณหมอเวลาเวลาที่จะมีมวลชนที่ใส่เสื้อเหลืองมาเนี่ยนะคะ
คือถึงแม้ว่าไม่ได้สังกัดกลุ่มไทยพักดีนะคะคุณหมอ
แต่ว่าเราพอจะรู้ผู้ประสานกันได้ไหม
เช่นคุณหมออาจจะอยู่ส่วนกลาง
ส่วนใครที่พามวลชนมาหรือดูแลรับผิดชอบมวลชนจากจังหวัดต่าง
คือถ้าเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยมันหาตัวคนเจอไหมคะที่ต้องรับผิดชอบเขา
ค่ะ คือคืออย่างนี้ฮะในภาพรวมไทยพักดีประกาศความรับผิดชอบอยู่แล้ว
เราซึ่งพยายามประสานงานแต่เชื่อไหมครับว่าเนื่องจากเป้าหมายเราชัดเจน
เรานัดมวลชนไว้เก้าโมงเช้าแล้วก็เรานัดท่านประธานวุฒิสภาสิบโมงครึ่ง
แล้วหลังจาก เสร็จแล้วเนี่ยเราประสานไปที่อัยการสูงสุดเขายินดีเขาพร้อมรับตลอด ค่ะ
เราจึงเคลื่อนมวลชนไปที่อายการสูงสุด
แต่บังเอิญมวลชนที่มาช่วงบ่ายเนี่ยตอนนั้นเราอยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุด
จึงทำให้เราไม่ทราบเพราะช่วงเช้าเราก็ไม่ได้เช็คนะว่าใครเป็นใคร
เพราะเราถือว่าเดี๋ยวเราก็เลิก คือเราไม่ไม่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหัวใจเราอยู่แล้วว่า
เดี๋ยวเราก็เลิกยังไงก่อนบ่ายสองเราก็เลิกเลยเราไม่ได้ซีเรียสตรงนี้
เพียงแต่ว่าเรารับทราบว่ากลุ่มที่รออยู่เขารอกลับบ้านไม่ใช่มีการจัดปลุกระดมอยู่ถึงเย็นไม่มีฮะคือหลังจากนั้นแล้ว
ทุกคนนั่งรอรวมกันเฉยๆและเกิดการยั่วยุเฉยๆ ค่ะ
อย่างช่วงเย็นนะคะคุณหมอซึ่งมีการเผชิญหน้ากันตรงเกียรติกายเนี่ยนะคะ
คือมวลชนที่เป็นกลุ่มเสื้อเหลืองตรงนั้นเนี่ยดิฉันถามคุณหมอทางฝั่งเสื้อเหลืองเนื่องจากคุณหมออาจจะประสานงานได้บ้างนะคะ
คือกลุ่มตรงนั้นเนี่ยตั้งใจจะอยู่รออีกกลุ่มนึงหรือว่าตรงนั้นใครเป็นคนดูแลบริหารจัดการกันคะ
คือผมเรียนตรงว่าเราทราบว่าเป็นกลุ่มต่างจังหวัด แล้วก็รอรถกลับบ้านจริง
ผมประสานน้องๆที่โทรศัพท์มาหาผมเนี่ยทุกคนรอเพื่อรอรถกลับบ้าน
เขาถึงนั่งรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่เลย แล้วผมบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่กลับบ้านสักที
เขาบอกมาจากต่างจังหวัดเพียงแต่ว่ารอรถกลับบ้าน
ค่ะขอแทรกคุณหมอนิดเดียวขอแทรกคุณหมอนิดเดียวคือ
คือกลุ่มที่หมายถึงว่าคือกลุ่มที่มีการเครื่องของปลาของใส่กันกับกลุ่มรัศดรเนี่ยนะคะ

คือ เหตุที่เกิดตอนเย็นเชิญคุณหมอค่ะ
ถูกต้องเขามาจากต่างจังหวัดแต่น้องน้องที่พยายามช่วยห้ามอะ
เพราะผมจำได้ว่าตอนหลังมีการจับไม้จับมือกันมีภาพมีการกอดคอกัน
เป็นน้องที่เขาประสานงานกับทางไทยพักดีซึ่งเขาอยู่กรุงเทพ

แต่เขาช่วยประสานงานในการควบคุมมวลชนว่าให้อยู่กับที่แล้วก็มวลชนส่วนใหญ่
หรือจังหวัดอื่นอันนี้ผมผมไม่ได้ซักใช้รายละเอียดแต่เขายืนยันว่ารอรถกลับบ้าน
แต่มีการยั่วยุและยืนยัน
มีหลักฐานว่ามวลชนคณะราชเป็นคนเอาข้าวของเครื่องมาก่อน
แล้วจนกระทั่งอีกฝ่ายนึงก็ไม่พอใจก็เฟี่ยงกันไปเฟี่ยงกันมา
แต่ไม่มีอันตรายนะฮะช่วงนั้นเป็นภาพของการคว่างกันเฉย
แล้วตอนหลังมีน้องที่เป็นผู้ประสานงานเนี่ยเป็นคนพยายามห้าม
แล้วก็สามารถห้ามได้และจับไม้จับมือกัน

เขามีการประกาศว่าจะชุมนุมวันนั้นที่นั่นที่นี่
คือลักษณะการเผชิญหน้าคุณหมอคิดว่า
โอกาสที่จะเป็นหลายครั้งบ่อยเนี่ยมันมันเป็นไปได้ไหมคะ
ที่จะเกิดขึ้นหรือพยายามจะเลี่ยงกันคะ

เขาจะมาตอนบ่ายสามเรานัดเก้าโมงเช้า
การเดินทางจากสภาไปอายการสูงสุดใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะฮะ
ไม่ใช่เดินทางกันใกล้ๆด้วยเจตนาเนี่ยเราต้องการที่จะแยกอยู่แล้วเลิกอยู่แล้ว
แต่บังเอิญมันเป็นเหตุพิเศษ ที่คนต่างจังหวัดเดินทางมาสายรถติดเยอะมากวันนั้นวันนั้นต้องจำได้ว่ารถติดเยอะมาก
เฉพาะจากสำนักงานผมมาสภาเป็นชั่วโมงฮะ
รถติดเยอะทำให้เข้ามาสายมาถึงก็เกือบบ่ายแล้ว

รถต้องรอรับเย็นแล้วช่วงนั้นมีม็อบเยอะ

รถ ไม่สะดวกในการรับมันเลยเกิดปัญหา
ยืนยันว่าเราไม่มีเจตนาในการที่จะทำให้เกิดการปะทะ
อ่า คุณหมอ ค่ะเข้าใจค่ะ ยืนยันนะฮะอืม
คุณหมอถ้ามีความคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหารัฐธรรมนูล
หรือว่าบรรยากาศการเมืองเดี๋ยวรบกวนคุณหมออีกนะคะ

สวัสดีค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
น่าจะได้สายของคุณยิ่งชีพจากไอลอร์นะคะ
ว่าหลังจากที่ร่างไม่ได้ผ่านเข้าไปในสภาแล้ว
ตกลงแล้วจะเดินหน้าแบบไหนต่อ
แล้วก็คิดว่าบรรยากาศนอกสภาจะเป็นอย่างไรสักครู่ค่ะ

คุณยิ่งชีพอัชชานนท์นะคะผู้จัดการของไอลอร์นะคะ

คุณยิ่งชีพก็คือเป็นอันชัดเจนแล้วนะคะว่า
ร่างของ ประชาชน ไม่ผ่านนะ

ก็คือไม่ผ่านการรับหลักการนะคะ

ซึ่งได้มีการคุยกันไว้ก่อนอยู่แล้วถูกไหมคะ
คือมันวิเคราะห์ได้อยู่แล้วว่าคือคงไม่ผ่านแน่

แต่ไม่ได้คุยอะไรกันไว้ก่อนครับ

คือส่วนของรายละเอียดที่เคยวิเคราะห์กันเอาไว้
คาดว่าจะไปติดตรงสวหรือคิดว่า
ก็คงเป็นเสียงที่มันไม่ผ่านกึ่งหนึ่งอยู่แล้วด้วยคะ
ก็คิดว่าทั้งคู่จริงๆก็ไม่แน่ใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ยังรอดูท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับแล้วก็ในระหว่างการอภิปรายเนี่ยชาติไทยพัฒนาไม่ได้อภิปรายเลยนะครับประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเนี่ย อภิปรายว่าเห็น
ด้วยในหลักการหลาย ๆ เรื่อง แต่ไม่แน่ใจในเรื่องการเปิดให้แก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทุกหมวดทุกมาตรานะครับ ผมก็ได้อภิปรายชี้แจง
รัฐธรรมนูญฉบับไหนห้ามแก้ไขในบางหมวดบางมาตราเป็นการเฉพาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอำนาจอะไร
เนื้อหาเนี่ยมันก็จะไปติดอยู่ตรงที่ข้อสงสัยว่า
ทำไมถึงไม่กำหนดว่าจะไม่แตะหมวด๑หมวด๒
ความหมายก็คือว่าที่ผ่านมารัฐมนูญฉบับอื่น

ก็คือเป็นหน้าที่ของสสรในการร่างรัฐธรรมนูล
ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องครับ
ค่ะแต่แต่ ถ้าถ้าเราไปกำหนดเนี่ยผมคิดว่าเราจะมีปัญหามากกว่าว่า
อืม ทำไมเราถึงคิดอะไรแบบนั้นมันต้องอธิบายเยอะกว่ามาก

ทั้งจากกระบวนการของคณะรัฐประหาร
แล้วก็กระบวนการในปีสี่สิบก็ไม่เคยมี
ที่ห้ามแก้ไขในบางหมวดแล้วถ้าอยู่ดีๆเราไปเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่ง
แล้วบอกว่าห้ามแก้ไขในบางหมวดผมคิดว่ามันมีปัญหาแน่นอนนะครับ
มีวัน นี้เนี่ย เราก็ เสนอสิ่งธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองครับ
ค่ะคุณยิ่งชีพวันนี้ตอนที่นั่งฟังอยู่เนี่ยนะคะ
ในการขานของแต่ละท่านว่ารับไม่รับหรือว่างดออกเสียงเนี่ยมี
มีของท่านไหนหรือมีของกลุ่มไหนคำว่ากลุ่มไหนคือหมายถึงว่าคนกลุ่มไหน
ที่แบบรู้สึกว่า อาจจะผิดไปจากคาดการณ์บ้างไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับผิดจากคาดการณ์คือคาดว่าสุดท้ายจะมีอยู่แล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นใครบ้างก็คือสวหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองที่ลงมติรับนะครับ
ซึ่งเท่าที่ทราบตอนนี้ก็มีสวอย่างน้อยสามคนที่รับหลักการในร่างที่ประชาชนเสนอเข้าไปด้วย

ว่าถ้ามีจะมีท่านเหล่านี้แหละ ไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยครับ ค่ะ
คุณยิ่งชีพเอ่อคุณยิ่งชีพไม่ใช่แก่นำของ
ท่านที่ออกมาอภิปรายลุกขึ้นมาอภิปราย
แล้วก็ให้เหตุผลต่างนานาที่ผมคาดหวังกับท่านเหล่านั้นมากกว่า

แล้วผมก็เห็นว่าสิ่งที่ท่านตั้งคำถามมา

แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ยังค้างคาใจกันอยู่

แต่หลายท่านที่ไม่ได้อภิปรายเลย
อันนี้น่าสนใจมากกว่าว่าท่านคิดอะไรในใจ

แต่ว่าแน่นอนคือร่างร่างฉบับนี้ ครับผม

คาดหวังพอสมควรแล้วก็บางคนก็มองว่าอาจจะเป็นการลดทอนความความ
ดุดันของการเคลื่อนไหวนอกสภาได้ทีนี้พอมันไม่เข้าไปเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือคุณยิ่งชีพคาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หลังจากที่ฉบับนี้ไม่ได้เข้าไปสู่วาระสอง
อ่าผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบนท้องถนน
แต่ผมแน่ใจว่าณถึงนาทีนี้เนี่ยประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เป็นประเด็นที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในสังคมการเมืองไทย
และการจะแก้ไขรัฐมนูลได้ก็ไม่ได้มีร่างฉบับที่เพิ่งตกไป
เมื่อไม่กี่นาทีนี้เพียงฉบับเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังมีวิธีการอื่นๆ
อีกมากมายซึ่งมันก็คงจะต้องดำเนินไปพร้อมๆกันอีกหลายรูปแบบ
ครับ ค่ะมีการคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนที่ไอลอไปตั้งโต๊ะ
เหมือนกับคือเวลามีการชุมนุมก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาไอลอก็จะไปตั้งโต๊ะนะคะ
แล้วก็ให้ลงชื่อกันเนี่ยมีการคุยไว้เบื้องต้นไหมว่าสมมุติรอบนี้ไม่ได้
นะคะคือไม่ผ่านเข้าไปเนี่ยนะคะคำถามคือหลังจากนี้จะต้องทำอะไรอีกใน
ในมุมของกฎหมายในมุมของรัฐธรรมนูลอีกไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยครับคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเนอะ
ตั้งแต่วันที่เราเริ่มตั้งโต๊ะครั้งแรกจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีเวลา
ในการนั่งลงตั้งโต๊ะคุยกับใครเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุม
คือผมก็ส่งรายชื่อมาส่งรายชื่อมาแล้วไปด้วยกันลุยไปข้างหน้าอย่างเดียว
ก็ยังไม่ได้คิดว่าถ้ามันผ่านวันนี้ไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
คุณยิ่งชีพหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะคือมีมีความคิดที่จะยื่นเข้าไปใหม่หรือว่า
หรือว่ายังไงก็รอดูร่างที่เข้าไปสู่วาระสองไม่จำเป็นต้องเป็นร่างไอลอว์คะ
ไม่มีครับไม่มีความคิดที่จะทำใหม่
ครับ หลัก หลักการยื่น ได้กี่รอบ ก็ได้ครับแล้วมันยื่นได้อีกรอบไหมคะ อันอันเนี้ย มันยื่นได้อีกรอบไหม

แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทางสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับ
รับทราบหลักการเหตุผลข้อเสนอที่ประชาชนนำมาเสนอแล้ว
แล้วหลายท่านก็อภิปรายว่าเห็นด้วย
แม้ท่านจะลงมติไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็ตามนะครับ
ถ้าท่านเห็นควรจริงๆว่ารัฐธรรมนูญมันต้องถูกแก้
ท่านก็สามารถใช้ช่องทางของรัฐสภาที่ไม่ต้องรอประชาชนเสนอ

รวมถึงถ้าหากมีจะมีประชาชนกลุ่มอื่นๆลุกขึ้นมารวบรวมรายชื่อ ห้าหมื่น ชื่อแล้วเสนอเอง

เป็นคนริเริ่มในการทำกิจกรรมเหล่านี้ตลอดไป
ครับ อ่าคุณยิ่งชีพคะมันมีประเด็นเฉพาะตัวของไอลอว์อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
คือบางคนก็เป็นลักษณะของการกึ่งแซวกึ่งจริงก็คือเรื่องของการเหมือนกับที่เข้าไปในสภา
มันกลายเป็นว่าไอลอเนี่ยโดนซักไซส์ซะเองโดนตรวจสอบซะเองเนี่ยนะคะ
คือไอลอร์จำเป็นต้องชี้แจงอะไรเพิ่มเติมกว่าที่ผ่านมาหลังจากนี้อีกไหมคะ
ไม่จำเป็นเลยครับจริงก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ
คือผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมเข้าไปในรัฐสภาครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้สองวัน อ่าไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ซึ่งเป็นเก้าอี้ข้างบนที่ผมเข้าใจว่าปกติคณะรัฐมนตรีจะเป็นคนนั่งนะครับ
หรือเป็นรัฐบาลที่พวกเขามีหน้าที่ต้องตรวจสอบเหมือนถูกอภิปราย
ไม่ไว้วางใจนะครับ ทั้งที่จริงๆเรามาเสนอร่างรัฐธรรมนูญ
เราควรจะพูดคุยกันด้วยเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญว่า
แต่ละร่างนั้นเป็นอย่างไรบ้างก็เป็นบรรยากาศที่แปลกดี
แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถ้าอยากตรวจสอบอยากให้ชี้แจงหรือว่า
อยากจะตำหนิติเตียนอะไรก็ตามสบายก็เต็มที่
สำคัญก็คือว่าถ้าท่านสสสวเข้าใจหลักการที่เราเสนอ

อืมขอสุดท้ายค่ะคือณ

เรื่องของการรับเงินต่างชาติเรื่องของสิ่งต่างที่ไอลอทำมามีบ้างไหมคะ
มีคดีอะไรบ้างไหมออยรอตอนนี้
ไม่มีได้รับอะไรมาครับแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าถ้าจะยื่นเหล่านี้
มันจะมีกฎหมายหรือมันจะมีเหตุผลอะไรในการรองรับครับ
มีการพูดคุยกันไหมคะคือเมื่อวานนี้เห็นขึ้นไปสามคนนะคะ
อาจารย์จรมีคุณยิ่งชีพแล้วก็มีคุณจิรนุชเนี่ยนะคะ
คือหลังจากนี้สามท่านยังต้องทำอะไรในสภาไหมคะ
เพราะว่าล่าสุดนี้ขานครบแล้วนะคะเหลือแค่เก็บตกนิดหน่อย ไม่ไม่ต้องแล้วครับ

จริงวันนี้ไม่ว่าจะโหวตรับหรือไม่รับเราก็หมดหน้าที่แล้วครับ
ค่ะเรียนขอสุดท้ายค่ะ
มันมีความรู้สึกต่อการไม่ได้ไปสู่วาระสองวันนี้บ้างไหม
เอาเรื่องของความรู้สึกอะค่ะในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะทำงานนะคะ
อ่าตอนที่เดินเข้าไป
กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นก็ทำให้สภาตัดสินใจหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาโดยเร็ว
และเร่งเป็นยติด่วนที่ทำให้เราสามารถ เอาขึ้นมาพิจารณาได้เร็วมากนะครับ
ผมรู้สึก ตื้นตันก็เท่านี้ครับผม
ส่วนการลงมติจะผลออกมาเป็นอย่างไร
นั่นเป็นอำนาจของรัฐสภาที่ทราบอยู่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันมากมายครับ
เอาค่ะขอบคุณคุณยิ่งชีพตอนนี้ก่อนนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาน่าจะเป็นบรรยากาศที่ราชประสงค์แล้วนะคะ
เรายังไม่แน่ใจว่าจะได้สายใครหรือว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน

คุณผู้ชมคะสายสุดท้ายค่ะ
เราคุยกับไผ่ดาวดินหรือว่าจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษานะคะ
ไผ่สวัสดีค่ะ ค่ะหลังจากที่วันนี้ร่างประชาชนไม่ได้เข้าสู่วาระสองเนี่ยนะคะ สวัสดีครับผม
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเอายังไงต่อคะช่องทางหลังจากนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้น แนวทางในการแก้ไข เรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ก็คงต้อง มุ่งหน้าลงสู่ท้องถนน วันนี้
วันนี้เนี่ยนะคะคือถ้าสมมุติถ้าสมมุติไล่ตามเอาข้อข้อเรียกร้องเนี่ยนะคะ
ข้อหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ลาออก

ซึ่งที่ฉันเข้าใจว่าคงคาดหวังร่างของของประชาชนมากที่สุดเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นคือข้อเรียกร้องที่สามหลังจากนี้จะเป็นข้อเรียกร้องหลัก
หรือว่าทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมสามข้อคะ
ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมและสัมพันธ์กันเหมือนเดิมครับ
แต่ในเมื่อ ในกลไกรัฐสภาไม่สามารถเปิด
นะครับ แล้วก็สวก็โหวตคว่ำกันหมดนะ
แล้วก็มติตีตกไปเนี่ยทำให้การแก้ไขปัญหา ของสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่เราจะพูดในระบบรัฐสภา
พูดในเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย
ณวันนี้ทุกอย่างมันก็มุ่งตรงไปสู่สถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงนะครับ

เมื่อวานมันเกิดจากการที่มีการสลายการชุมนุม
มันเกิดจากการที่ใช้กำลังของเจ้าที่ตำรวจถูกไหมครับ
ฉะนั้นเมื่อเรามากลับมาตั้งคำถามว่า

มันก็จะนำไปเห็นว่าปัญหามันเกิดจากการที่ต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์

คิดว่าจะต้องรอเนื้อหาที่มันจะเกิดขึ้นในวาระสองของร่างอื่นที่เข้าไปไหมคะไผ่
คือผมคิดว่าการการจะแก้ไขปัญหาในรัฐสภามันต้องเปิดโอกาสทุกช่องทางนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่รับร่างเนี่ยมันมีฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองใช่ไหมครับแล้วก็ฉบับที่เจ็ดของร่างประชาชนเนี่ยตกไปแล้ว
ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาโอกาสที่จะพูดถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ มีอภิสิทธิ์แล้วก็เป็นตัวแทนของประชาชนในการพูดหยิบข้อเรียกร้องจากท้องถนนไปพูดในรัฐสภาเนี่ย
มันปิดกลไกตรงนี้ไปแล้วล่ะครับ
คือต่อให้ต่อให้หลังจากนี้มีคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์
ใช่ครับเพราะว่าการตั้งคณะกรรมการขึ้นมามันไม่ได้แก้ปัญหาโดยตรง
ข้อเสนอสามข้อเราชัดเจนอยู่แล้วว่าหนึ่งประยุทธ์ต้องออกไปสอง
ต้องร่างรัฐมนูลฉบับใหม่ซึ่งหนึ่งประยุทธ์ไม่ออกถูกต้องไหมครับ
โอกาสที่จะร่างรัฐมนูลใหม่ก็ปิดปิดไปแล้วในกลไกรัฐสภา
เอออย่างนี้นะคะคืออ่าเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ
ก็แนวทางแนวทางอย่างเดิมที่เราเคลื่อนไหว
เพื่อต้องการว่าเพราะประยุทธ์เป็นปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็เปิดช่องทาง
และการชุมนุมเราก็จะมีมากขึ้น
เรียนถามแบบนี้นะคะเรียนถามแบบ
ประเมินสถานการณ์ร่วมกันก็ได้
เพราะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้สัมภาษณ์คุณหมอวรงไป
คือถ้านะคะถ้าการขับเคลื่อนหลังจากนี้
มันต้องพึ่งนอกสภาเป็นหลักแล้วก็ประเด็นที่อาจจะต้องถูกพูดถึงมาก
มากขึ้นกว่าเดิมคือข้อเรียกร้องที่สามเรื่องสถาบัน
คำถามคือทางแก่นำหรือว่าคนที่ร่วมกันชุมนุมประเมินไหม
สถานการณ์มันจะกลายเป็นว่ายิ่งล่อแหลมกว่าเดิมแล้วก็ อันตรายกว่าเดิมนะคะ
นี่แหละครับสิ่งที่เราไม่เข้าใจในการที่ไม่เปิดกลไกในการแก้ไขรัฐสภา
นี่นี่คือคือมันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับ
ในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วปิดโอกาสสุดท้ายนี้แล้ว
มันประเมินยังไงล่ะครับผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
เพราะว่าตอนแรกเราเรานึกว่าเขาจะเปิดช่องทางเปิดโอกาสในการแก้ไขในรัฐสภานำปัญหาต่างๆมาถกกันในรัฐสภาเพื่อ ผลักดันกฎหมายแก้ไขกฎหมายใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันปิดช่องทาง
ตรงนี้แล้วเราจะแก้ไขกฎหมายตรงนี้ยังไง อืม นี่เรียนซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาหลักเหมือนกันนะครับ
ในเมื่อในเมื่อกลไกคือบ้านเราเนี่ยกลไกในการ ถ่วงดุลอำนาจ
นิติบัญญัติบริหารและตุลาการถูกไหมครับ
ในเมื่อบริหารเนี่ยบริหารเนี่ยไม่ได้สนใจพวกเราอยู่แล้ว

เคลื่อนไหวกดดันเรียกร้องจากข้างนอกเท่านั้น
เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปเพื่อนำไปสู่การ
แก้ไขปัญหาของสังคมไทยครับ
เอาอย่างนี้นะคะไผ่คือเวลาของรายการหมดนะคะ
แต่ว่าในแง่ของการเคลื่อนไหวเดี๋ยวนักข่าวคงติดตามกันตลอดทั้งเย็นนี้นะคะ

อยนะครับติดตามครับเราจะบอกการเคลื่อนไหวในแต่ละที่ไปเรื่อยๆครับผม ค่ะขอบ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวรอติดตามการรายงาน
เพราะว่านักข่าวก็ไปอยู่ที่ราชประสงค์อย่างน้อย สามสี่ ท่านแล้วนะคะ

ในส่วนของร่างประชาชนไม่สามารถเข้าสู่สภาได้นะคะ